แล้วก็โวยวายเสียงดังบอกว่าทำไมสอนหนังสือเสียงดัง
คุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรก กี่ครั้งแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
โอ้โหดีนะมันไม่ทำอะไรเด็ก ตำรวจภูทรเมืองนครพนม
เข้าตรวจสอบเหตุคุณครูโรงเรียนบ้านหนองประดุกตะบนบ้านพึ่ง
อำเภอเมืองนครพนมฮะถูกผู้ชายคลุ้มคลั่งเมายาบ้า
บุกเข้าไปในโรงเรียนคุณผู้ชมโอ้โหแค่นี้อ่านแค่นี้ก็หวัดเสียวจะตายอยู่แล้ว
ทำร้ายครูครับที่เกิดเหตุอยู่อาคารเรียนชั้นสองไปเจอครู
นักเรียนแตกตื่นกันสิครับนี่ฮะคุณครูที่โดนต่อย
นางสวัยพักดีล้นคุณครูที่ได้รับบาดเจ็บครับเล่าบอกว่า
หนูกำลังสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่เลยค่ะคุณตำรวจนะสอนชั้นปหนึ่งทับสอง
มีนักเรียนอยู่สิบเจ็ดคนโอ้เยอะด้วยนะ
จู่นายธานินชัยบัวรินซึ่งบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
บุกเข้ามาต่อยแล้วตะโกนบอกว่าอย่าสอนหนังสือเสียงดัง
เธอชี้ให้ดู โอ้โหช้ำสิครับเคราะห์ดีเคราะห์ดีอะไรโดนต่อย
เพราะดีครูบอกที่มันไม่มีอาวุธนะจึงพยายามวิ่งหลบหนี
แล้วก็ตะโกนให้นักเรียนหลบใต้โต๊ะลูกหลบใต้โต๊ะ
หลบใต้โต๊ะโอ้โหคุณผู้ชมช่วงนั้นมัน

หลังจากคนเมาลงไปนะคะ

แล้วหลังจากนั้นมาเขาตะโกนขึ้นมาปั๊บ

ก็บอกว่าอย่าเข้ามาก็แค่นั้น
เด็กในห้องยี่สิบกว่าคนก็เลยซ่อนเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลยเงียบปิด

ใช่ค่ะเด็กซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทั้งหมดเลย

ก็ได้แค่ต้านแล้วก็ยื้อยื้อ
ส่วนคุณครูอีกคนนึงเล่าบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเคยเข้ามาในโรงเรียนหลายครั้งแล้วคุณผู้ชม

โอ้ย ขณะนี้นะฮะ

คนก่อเหตุบุกขึ้นมาบนชั้นเรียนนะไอ้ครั้งต่อไปอะ

ก็ปิดประตูไว้ได้ทันไม่เช่นนั้นแล้วไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
สำหรับผู้ก่อเหตุนายทารินชัยบัวลินเนี่ยนะ
คุณผู้ชมนายธานินชัยบุรีอายุสามสิบสองปี
มีประวัติเคยก่อคดีใช้ฉมวกแทงครูผู้ชายคนหนึ่งฮะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถูกจับดำเนินคดีไป
สารตัดสินจำคุกสองปีเก้าเดือน
ปีสองพันหกสิบสองก่อเหตุครั้งที่สองพยายามเข้ามาทำร้าย
ต่อยครูสวัยนะฮะ
แต่ตอนนั้นไม่มีการดำเนินคดี
มาครั้งล่าสุดนี่แหละครั้งที่สาม
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจสพนครพนมแล้ว
จะให้มันเกิดเหตุอีกกี่ครั้งครับ
แล้วผมก็อาจจะไปโรงเรียนเล็กนะ
รอปภก็อาจจะไม่มี
ข้อหาบุกลุกสถานที่ราชการ
ใช้กำลังประทุษร้ายคนอื่นเสพยาเสพติด
ก็คือยาบ้านี่แหละส่งดำเนินคดีครับ
โอ้โหยังไงต้องป้องกันแล้วนะ